ก็รับฟังได้ระดับหนึ่งแค่รู้ว่ากระบวนการมายังไง
แต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดที่จะต้องประกอบในรายละเอียดที่เขาบอกไว้ว่า
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามสิบสาม ล้านเองเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
แต่องค์ประกอบทั้งหมดเองยังไม่มีอธิบายออกมาว่าลักษณะของวัสดุอุปกรณ์เป็นยังไง
ราคาต้นทุนเป็นยังไงอะไรต่างซึ่งถ้าเกิดลักษณะของการตั้งโต๊ะ
อย่างที่ทางผู้ว่าประพัฒน์บอกนะว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้อง
มีการสอบถามที่มาที่ไปเนี่ยอันนี้มันน่าจะมีความเหมาะสมมากกว่า
แล้วก็ได้ข้อความที่ชัดเจนมากกว่าเพราะว่าลักษณะของการออกประกาศ
ประชาสัมพันธ์มาแบบนี้มันก็ไม่มีโอกาสให้ใครได้สอบถาม
ว่าที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงอย่างที่บอกว่า
เรื่องงานด้านสถาปัตยกรรมรายละเอียดงานเป็นยังไงเรื่องของการทำป้ายใหม่เนี่ย
ลักษณะของรายละเอียดกับป้ายเก่าเป็นยังไงหรืออย่างน้อยเองเนี่ยก็บอกว่า
เปรียบเทียบราคาว่าที่บริษัทยูนิคได้ทำป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเดิมเนี่ย
มีราคาต้นทุนอะไรยังไงเพื่อมาเปรียบเทียบกับป้ายใหม่มันจะได้รู้ว่าราคาที่เหมาะสมจริงๆมันเป็นยังไง
ซึ่งทางสหภาพตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันมันถูกหรือแพงเพราะ ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบมันมีอะไรมาเทียบเคียงได้
ข้อมูลเชิงเทคนิคอะไรมันก็ก็ไม่รู้ว่ามันยังไง เพราะว่าถ้าไปดูราคาป้ายอย่างเดียวที่เรา search หาหน้าตามในอินเทอร์เน็ตเองเนี่ย
เราก็จะรู้เฉพาะราคาป้ายยังไม่รู้ราคาค่าติดตั้งนะครับ
เท่าที่ทางรพทชี้แจงผ่านเพจ เฟซบุ๊ก มาตรงเนี้ย
คืออย่างที่เรียนครับว่าชี้แจงถ้าถามผมนะฮะ
ชี้แจงไม่ตรงประเด็นนะครับเพราะสิ่งที่ประชาชนข้องใจก็คือว่า
ราคาถูกไหมฮะราคาและวิธีการได้มาของของตัวผู้รับเหมา
ตรงนั้นมันสามารถชี้แจงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามีคำถามไหมครับว่า
โดยช่วงพออ้างอิงว่ามีการไปสืบราคานะครับ ถามว่าแล้วไอ้สืบราคาเนี่ย
คุณใช้อะไรเป็นตัวที่จะไปถามว่าราคาคุณจะเป็นเท่าไหร่มันต้องมีรายละเอียดของงานที่จะทำ
สืบราคาก่อนจะได้ราคากลาง ใช่ครับก่อนที่จะได้ราคากลางเนี่ยมันต้องมีเอกสารถูกไหมครับว่าคุณต้องการอะไร
ต้องการจะ อะไรที่คุณต้องการให้ก่อสร้างมันคืออะไรมันต้องมีไอ้นั่นก็ไม่พูดถึง
นะฮะมันมีคำถามว่าแล้วคุณเอาราคาตรงนี้สามสิบสี่ล้านมาจากอะไร นะฮะ ครับ
ซึ่งจริงตรงนั้นคุณสำคัญเลยว่าได้สามสี่ล้านคุณได้มาจากอะไรคุณเช่นกระบวนการว่าคุณไปสอบถามผู้ประกอบการนะฮะ
ชื่อบอกชื่ออะไรก็ได้มันไม่เสียหายนะฮะการที่เขาเสนอราคาเนี่ย
มันเรื่องปกติอยู่แล้วบอกมาเลยบริษัทนี้บริษัทนี้เสนอราคาเท่านี้เท่านี้
บนฐานของงานที่เหมือนกันทั้งหมด นะอันนี้มันเราไม่รู้เลยว่าไอ้วิธีการสอบ อ่า ครับ
ราคาสอบแบบไหนคุณสอบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้และสิ่งสำคัญที่สุดคือในการสอบเนี่ย
ถ้าเป็นเอกสารแค่นั้นเนี่ยผมบอกราคาไม่ได้หรอกฮะว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนไปยื่นเรื่องกับสตงด้วยนะฮะ
ก็เลยต้องผมขอคุยหน่อยขอคุยด้วยหน่อยนะครับ
คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับ

คุณศรีสุวรรณเรื่องป้ายชื่อของทางสถานีกลางบางซื่อพรุ่งนี้จะไปยื่นเรื่องทางสตงเหรอครับ

เหตุผลวัตถุประสงค์คืออะไรยังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ผมคิดว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ปีหกสิบนะครับ
แล้วก็ขัดต่อระเบียบของกระทรวงการคลังว่าในการจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะครับ
เพราะว่าการจัดทำป้ายเนี่ยผมคิดว่าใครเองบริษัทหรือผู้ประกอบการไหนเขาก็ทำได้ดังนั้นแหละครับ
แล้วมันไม่มีมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรที่จะต้องมาใช้วิธีการเฉพาะเจาะจง การใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ย
กฎหมายเขากำหนดไว้ชัดเจนว่าจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อนะครับอะไรบ้างเท่านั้นเองนะ
แต่ว่าไอ้เงื่อนไขที่ทางรฟทออกมาแถลงผ่านสื่อเมื่อวานผมว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นการที่จะบอกว่าเร็วนี้จะมีการทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็เปิดก็เปิดไปสิไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะว่าสถานีกลางบางซื่อจริงมันก็เปิดใช้งานมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาปี
เปิดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เพิ่งเปิดนะครับ
ส่วนจะมาทำพิธีเปิดมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเร่งรีบทำพิธีเปิดในช่วงมกรากุมภานี้นะครับ
อาจจะไปเปิดโน่นกลางปีหลังจากการเลือกตั้งมีรัฐมนตรีคนใหม่หรือมีผู้ว่าคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนก็ได้
ก็ไม่ทำให้รอปทล่มจมหรือล้มละลายหรือเจ๊งไปซะเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นการเปิดโดยวิธีทั่วไปเปิดให้มีการมาเสนอประมูลแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม
ผมว่ามันจะทำให้ได้ราคาที่ถูกลงนะครับมากกว่านี้เพราะว่าไอ้ราคาสามสิบสามล้านบาท
ผมไม่เชื่อว่า ในประเทศไทยนี่เคยทำที่มีมูลค่าแพงขนาดนี้ครับ เป็นยังไงฮะ
คุณคุณศรีสุวรรณมองว่าสามสิบสามล้านแพงไป

กับตัวอักษรกับสเปคต่างมีภาษาไทยภาษาอังกฤษมีตราสัญลักษณ์
สองฝั่งเนี่ยคุณคุณศรีสุวรรณได้เห็นสเปคแล้วใช่ไหมครับของ

ดูตามสเปคที่ท่านทางรบทเขาแถลงมันก็มันก็มีขนาดเท่านี้
มันต้องขึ้นไปเป็นสูงตั้งแบบโอ้โหเจ็ดชั้นเก้าชั้นต้องไปเจาะกระจกเดิม
ต้องมีการ ป้ายก็มีป้ายอาคารที่ไหนบ้างแล้วครับก็ทำบนพื้นดินเนี่ย

ถ้าเกิดเปิดประมูลตั้งแต่ต้น

บริษัทที่รับจ้างไปเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นของขวัญให้กับกระทรวงคมนาคมเป็นซิวิเนียนะครับ
ทำให้ฟรียังได้เลยนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ารับรับงานจากกระทรวงคมนาคมไปไม่รู้จะกี่โปรเจกต์แล้วเป็น
เป็นหมื่นหมื่นล้านอะคุณคิดดูสิไอ้ทำป้ายเล็กแค่นี้ไม่กี่สิบล้านเนี่ยมันน่าจะทำให้ฟรีด้วยซ้ำไป
อันนี้มุมมองคุณศรีสุวรรณนะครับ
เกี่ยวกับผมนะพี่ศรี ครับ
คุณศรีสุวรรณพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการไปยื่นเรื่องกับสตงคือให้ตรวจสอบเรื่อง การวิธีการได้มาซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่นอกจากนั้นผมยังจะให้ตรวจสอบคณะกรรมการผู้กำหนดราคากลางด้วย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

ทางผู้บริหารรถไฟนะครับเพียงแต่ว่าจัดแถลงข่าวซะนะฮะ
เอาทุกอย่างมาเปิดเผยกับสื่อนะครับ
เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณก็คงไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปทางสตงอีก
แต่ว่าถ้าทุกอย่างยังคุมเคลือแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับ
การให้ทาง ประชาสัมพันธ์เป็นคนชี้แจง
ผมว่ามันมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการบริหารงานนะครับราชการ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอันนี้ถ้าเราอ่านจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
ถ้าอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์เนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทางผู้บริหารของการรถไฟ

การใช้ประชาสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้

มันถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการมีประชาสัมพันธ์หรือเปล่า นะครับ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก
กับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสาม
รึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี